นี่ไงโอ้โห เห็นทางแล้วอยากจะร้องไห้ ไงดีอะเนี่ย เดี๋ยว
เวลาเราขับขับไปมันจะประมวลทางทางลัดทางใหม่ให้ให้เร็วกว่าทางเดิม
จะบอกว่าทางเร็วทางนี้เร็วกว่าทางเดิมเท่าไหร่เท่าไหร่ พี่เขาเลือกไปเร็วกว่าเดิม ครับอ๋
แล้วมันก็พามาทางรัฐที่ไม่เคยมีใครมามาก่อนนะดิฉันว่า
ซึ่งอาจจะไม่ได้มีการใช้งานด้วยโอ้โหแล้วดูทางเห็นแล้วอยากร้องไห้จริง
กลับไม่ได้ไปไม่ถึงนะคะ เนี่ยค่ะสุดท้ายติดลมอยู่เงี้ยค่ะ ครับ
มันไปไม่ได้เพราะโครนมันครึ่งล้ออยู่ที่ซอยวัดโพสามสิบเอ็ดค่ะ
ที่ตำบลมะขามเตี้ยอำเภอเมืองสุราชธานีต้องโทรหากู้ภัยค่ะ
รายเดอร์ต้องขอความช่วยเหลือจากกู้ภัยให้มาช่วยยกรถขึ้นจากโครนหน่อย
แล้วถึงขี่ออกมาค่ะพี่สมศักดิ์ขาวผ่องค่ะ
เป็นรายเดอร์ท่านนี้ก็ไปรับออเดอร์ข้าวต้ม
จะไปส่งลูกค้าจริงแล้วอยู่ห่างกันห้ากิโลเท่านั้นเอง
ก็พอไปถึงก็ทีแรกมันก็มีป้ายเตือนแล้วนะ
ปิดประกาศบอกถนนกำลังปรับปรุง
เขาก็คิดว่าแหมน่าจะน่าจะไปได้นะ จะปรับปรุงสักเท่าไหร่กัน
มอเตอร์ไซค์ไปได้อยู่แล้วก็ขับไปเรื่อย

ลึกประมาณสักโอ้สามสิบสี่สิบเซนได้อย่างที่เห็น
คือคือรายเดอร์เขาก็ต้องเร็วเขาต้องไปทางที่มันรัดที่สุดไง
เขาต้องทำเวลาก็นั่งอยู่ตรงนั้น
คือแกก็นั่งอยู่ตรงนั้นประมาณชั่วโมงกว่า
ตัดสินใจเรียกกู้ภัยแล้วกันไปส่งของ
นี่ข้าวต้มชั่วโมงกว่ามันก็คงจะไม่ได้แล้วมั้ง
ต้องเรียกกู้ภัยมาช่วยค่ะเนี่ย
แล้วสุดท้ายก็ออกมาได้สำเร็จต้องถึงมือกู้ภัยช่วยนะคะ
ผู้สื่อข่าวก็ถามบอกเอาถนนมันเป็นดินโครนเละขนาดนี้

จากดอนนกไปส่งที่หมู่บ้านดินทองบางใหญ่ครับ

ไปด้วยไปได้ครับเห็นล้อรถมันมีไปได้

ตอนที่เราลงไปครั้งแรกแล้วไปเจอสภาพทางแบบนั้น
เป็นอุทาหรณ์ที่ที่จะได้เอาไว้พิจารณานะครับเกี่ยวกับเรื่องเส้นทางนะครับพี่รายเดอร์ครับ